เดี๋ยวจะพาไปดูเหตุไล่ล่าระทึกที่เมืองกระบี่กันบ้าง
เมื่อมันมีรถกระบะคันหนึ่งนะคะเขาพุ่งชนรถจักรยานยนต์
กระทั่งจักรยานยนต์เนี่ยติดอยู่ใต้ท้องรถปกติแล้วเราต้องจอด ครับ
ถูกไหมคะแต่เหตุการณ์นี้เขาไม่จอดแล้วก็ลากซากมอเตอร์ไซค
ติดอยู่ใต้ท้องรถไปกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร กระทั่งวงจรปิดบันทึกภาพ

คืออาจจะไม่ชัดสักเท่าไหร่แต่ว่าใต้ท้องรถกระบะนะคะ
คุณผู้ชมมันมีซากมอเตอร์ไซค์ของผู้บาดเจ็บนี่นี่นี่นี่
ไฟแลบเลย โอ้โหขูดไปกับถนนแบบนี้ยี่สิบกิโลเมตรนะคะ
ตั้งแต่บริอุ้ยตั้งแต่บริเวณหน้าหาดอ่าวนางอะตำบลอ่าวนาง
เมืองกระบี่นะคะมุ่งหน้าไปยังเขตเมืองทีนี้สุดท้ายกระบะคันนี้
ก็ขับหลบหนีไปในพื้นที่ของค่ายชายแดนตำรวจตระเวนชายแดนสี่สองหก
ถนนเพชรเกษมขาออกรวมหลักโอ้โหรวมกิโลเมตรเนี่ย
ทั้งหมดยี่สิบกิโลอะตั้งแต่จุดชนไปยังจุดที่เขาเบรก
นี่จะอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นคงไม่ได้นะ ใช่แล้วตำรวจก็ควบคุมตัวคนขับกระบะเอาไว้ได้นะคะ
ครับ ทีนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีซากรถจักรยานยนต์เนี่ยติดอยู่ที่ล้อฝั่งซ้ายของกระบะนะคะ
ส่วนสภาพกระบะก็อย่างที่เห็นเลยคือบริเวณล้อหน้าแล้วก็กระจกหน้าเนี่ยแตกเสียหาย
บนรถมีนางสาวสุกัญญาวัย ยี่สิบสาม ปี แล้วก็นายสรศักดิ์วัย สิบแปด นั่งในรถนะคะ
ส่วนคนขับกระบะคันนี้คือนายก๊อฟวัยสิบแปดปียังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะ
นะคะซึ่งเขาก็หลบหนีไปด้านหลังแล้วก็ขับรถมาหลบหนีแบบนี้แหละ
นี่คือสภาพความเสียหายรถนะคะครับทีนี้จากการสอบถามนางสาวสุกัญญา
ซึ่งนั่งมาในรถแล้วก็เป็นแฟนของคนขับรถกระบะด้วยเธอเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าปมเหตุเรื่องนี้มันเกิดมาจากการที่มีการทะเลาะวิวาดกันในสถานบันเทิงในพื้นที่อ่าวนางมาก่อน
โดยที่เธอเนี่ยทำงานเป็น พี อาร์ นะคะทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยแฟนของเธอก็คือนายก๊อฟเนี่ยนะคะ
เข้ามาดื่มกินในร้านกับนายสรศักดิ์ไงก็นั่งดื่มในร้าน
ขณะที่แฟนก็ทำหน้าที่เป็นสาว พี อาร์ อยู่นั่งดื่มไปดื่มมาปรากฏว่าเจ้าของรถจักรยานยนต์คือนายอารัต
วัยสิบแปดปีเขาก็นั่งดื่มอยู่โต๊ะใกล้กันแล้วเหมือนว่าก็มีการส่งเหล้าให้เธอดื่ม
คือด้วยความเธอเป็น พี อาร์ ไงลูกค้าก็ต้องดื่มเหล้าให้ส่งเหล้าให้ดื่มหรืออะไรแบบนี้
ครับเป็นปกติเธอก็คอยบริการดูแลเจ้าของมอเตอร์ไซค์
ใช่แล้วเหมือนด้วยความที่ว่าเอ้า แฟนนุ่มก็มาดื่มเหล้า
คู่กรณีตัวเจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็มาดื่มเหล้าเธอเป็น พี อาร์
ก็เลยทำให้หนุ่มแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยเหมือนหึงหวง ไม่พอใจ
ใช่ว่าแบบเฮ้ยมีผู้ชายมายื่นแก้วเหล้าให้แฟนสาวอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เลยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นทีนี้ระหว่างช่วงขับรถกลับ
คือมันเป็นแบบนี้เธอบอกว่าพอหลังจากออกจากร้านเหล้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็พยายามขับรถกลับอยู่ปรากฏว่ารถคู่กรณี
ก็คือรถของนายอารัฐเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาปาดหน้าก่อน
ทำให้แฟนของเธอนะคะคือคนขับรถกระบะเนี่ย
เขาเบรกไม่ทันแล้วก็ชนเข้าอย่างจังแบบนี้
แต่ไม่กล้าลงไปดูเพราะว่ากลัวว่าจะโดนลุมทำร้ายอืม
จนกระทั่งขับหลบหนีมาในค่ายตชดแบบนี้แหละค่ะ
ด้วยความเป็นลูกก็กลัว คือเรากลัวว่าจอดแล้วฟังนู่น
ใช่เพราะว่าฝั่งนู้นมันมาเยอะว่าฝั่งเราฝั่งเรามีกันสามคน
ป่าในเมืองเลยใช่ไหม ใช่ค่ะแล้วก็ติดกระเบื้องติดกระจกกันเต็มตัวหมดเลย
แต่แต่ตอนเขาป่านี่ก็คือหลังจากเราชนมาจากเอานั่ง
เราลากรถเข้ามาแล้วค่ะพี่คือเขาทำร้ายเป็นน้องน้องก้อนแล้วค่ะพี่
ก่อนหน้านี้คือเขาทำลายเขาเขาชักเขาลุ่ม
คืออารมณ์ว่าถ้าจอดโดนรุมแน่ลากไปต่อดีกว่า
ไปให้สุดยี่สิบกิโลใช่ไหม ถูกเพราะว่าฝั่งทางด้านของคนเจ็บ
เขาก็มีเพื่อนมาด้วยไง อ่า ทีนี้ภายหลังเกิดเหตุค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปพูดคุยกับคู่กรณีก็คือเจ้าของรถจักรยานยนต์นี่แหละ
นี่คนนี้นะคะนายอารัฐที่ถูกชนเธอบาดเขาบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ที่บริเวณแขนขวาซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เขาถูกกระบะชน
แล้วก็ลากมาเกือบยี่สิบกิโลเมตรโชคดีนะที่มีชาวบ้านเนี่ย
เขาขับมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์ไล่ตามเพื่อที่จะให้รถกระบะคันนี้หยุดค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็หยุดในค่ายต่อชดนั่นแหละ
แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะว่ามีปัญหากับคนขับรถกระบะจริง
มีปัญหากันตั้งแต่ในร้านเหล้านั่นแหละ
เพราะว่าตัวคนขับรถกระบะไม่พอใจ
หาว่าเขาเนี่ยเอาเหล้าไปยื่นให้กับพีอาร์
พี อาร์ ก็คือคุณสุกัญญานั่นแหละค่ะ
คุณสุกัญญาก็เป็นแฟนของคนขับรถกระบะไง

ที่เขาแบบเหมือนไปยื่นเหล้าให้แฟนสาว

คนขับรถกระบะเนี่ยเอาเหล้ามาสาดเขาก่อน
ก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นค่ะ ครับ

กล้องวงจรปิดเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ก็เมาแล้วครับแล้วก็คำเมนต์กันไม่พอใจกัน